ข่าวนี้คุณผู้ชมครับตำรวจภูทรดอกคำใต้
เร่งติดตามหลานชายที่ก่อเหตุแทงลุง
ลุงได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยนะก็นั่งดื่มเหล้ากันอยู่ดีดี
นี่ดูสภาพลุงโดนเข้าไปค่ะหลังจากเกิดเหตุนายยอดเครือสารนะครับ
ถูกนายบุญรอดแก้วสุกใช้มีดแทงได้รับบาดเจ็บที่บ้าน
ตะบนสันโค้งอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพยาวครับ
เมื่อช่วงค่ำวันที่สิบสองธันวาคมหลังเกิดเหตุตำรวจสพดอกคำใต้นะครับ
แล้วก็กู้ชีพมาตรวจสอบที่เกิดเหตุเจอนายยอดถูกแทงที่หลังสองแผลฮะ
หน้าอกอีกสองแผลปฐมพยาบาลแล้วก็ส่งโรงพยาบาลดอกคำใต้ก่อนนะ
เอาคุณผู้ชมดูแผลแต่ว่าโอ้โหอาการหนักนะครับ
สี่แผลนี่ส่งรักษาต่อที่โรงพยาบาลพยาว
ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุในยอดกับบุญรอดเนี่ย
ลุงกับหลานก็ดื่มเหล้าอยู่ด้วยกันนี่
แล้วทะเลาะกันบุญรอดเอามีดปลายแหลมแทงตัวนายยอดครับ
ญาติก็แจ้งตำรวจกับกู้ภัยนะฮะให้มาช่วย

ขณะที่ภาพจากกล้องวงจรปิดคุณผู้ชมดูครับ
ดูฮะเห็นเหตุการณ์ขณะที่นายยอดเดินมาขอความช่วยเหลือจากร้านขายของชำ
ก็นั่งรอกู้ชีพอยู่หน้าร้านอยู่ติดถนนนะเนี่ย
แล้วก็เดินออกไปหาเจ้าหน้าที่จนเจ้าหน้าที่บอก
กลับไปนั่งที่เดิมกลับไปนั่งที่เดิมเดี๋ยวจะดูแผลให้
วันนี้ทีมข่าวลงพื้นที่ไปพบกับนางกาบจันทร์สายสม
เป็นพี่สาวของผู้ได้รับบาดเจ็บเล่าบอกว่า

ก็จะมีเพื่อนแวะมาเที่ยวเป็นประจำแหละนั่งดื่มเหล้ากัน

มานอนที่บ้านน้องชายได้สองสามคืนแล้ว
ทั้งที่น้องชายเคยบอกแล้วว่าไม่ต้องมาบ่อย
คอยไล่ให้กลับไปให้กลับไปวันเกิดเหตุน้องชายผู้ก่อเหตุ
แล้วก็กลุ่มเพื่อนนั่งดื่มเหล้าด้วยกันอยู่ที่บ้านนี่แหละครับ
อยู่ถึงแล้วก็พบกันน่ะแต่นายนี่มันอ่าอย่ามานี่มานอนนี่มากินนอนอยู่นี่ได้สองสามคืน เจ้ามันนอนด้วยกันเตียนมาตลอดนะเตียนว่าเออยอดเฮ้ยยั่งพ่องไอ้ อันห่างลูกห่างห่างเฟียกพ่อเพียนพ่องไอ้ บุญรอดเนี่ยนะ
ตำรวจจะเร่งจับบุญรอดให้ได้นะครับ
ส่วนคุณนี่ฮะคุณลุงคนเจ็บนี่ยังอยู่โรงพยาบาลพยาวนะครับ
อยู่ในความดูแลของแพทย์ครับ